เพราะว่ามีที่จังหวัดหนึ่งเขามีการแต่งงานฝาแฝดชายหญิงวัยสามขวบเท่านั้นเองนะครับ
เพื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อว่าเด็กที่เกิดมาเป็นแฝดชายและแฝดหญิง
เขาแต่ก่อนเคยเป็นคู่กัน

ใช่ตามมาหากันแต่เป็นคู่ที่ไม่สมหวังกันแต่ชาติปางก่อน

เป็นความเชื่อนะคะ ใช่ครับโดยที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษามหาราชินี
มูลที่การกุศลตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ได้มีการจัดพิธีแต่งงานฝาแฝดตามความเชื่อโบราณ
เจ้าบ่าวน้อยชื่อว่าเด็กชายธีคทัศน์ฮิรันเมคาวนิต
ส่วนเจ้าสาวตัวเล็กนะครับชื่อว่าเด็กหญิงตะวิสาฮิรันเมคาวนิช
ทั้งคู่อายุสามขวบสี่เดือนเป็นพี่น้องฝาแฝดนะครับ
ภายในงานมีพิธีการแต่งงานครบตามประเพณีไทยทุกอย่างเลย
มีสินสอดทองคำหนักสองบาท
เงินสด สองหมื่น บาท สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ เป็นเลขสองแก้เคล็ดนะครับ
แล้วก็รดน้ำสังให้บ่าวสาวคู่แฝดซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ
โดยนางสสิฮิรันเมคาวนิชแม่ของเด็กแฝดชายหญิงบอกว่า
งานแต่งงานนี้จัดขึ้นตามความเชื่อโบราณ
ว่าเด็กที่เกิดมาเป็นแฝดชายและหญิงนั้น
เป็นเนื้อคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ
แต่ว่าก็ไม่สุขสมหวังในชาติที่แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็เลยต้องจัดพิธีแต่งงานให้กับบุตรหลานฝาแฝดนะครับ
เป็นการแก้เคล็ดไม่ให้คนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิต
และทำให้ทั้งคู่มีอายุที่ยืนยาวต่อไปด้วยครับ